เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศความพร้อมของการเตรียมจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
นะครับเมื่อวานนี้ช่วงสายครับทุกจังหวัดได้มีการจัดพิธีเวียนเทียนสมโพธิน้ำอภิเษก
ก่อนเชิญคนโทน้ำอภิเษกมาเก็บไว้ที่กระทรวงมหาทัยในวันนี้ครับ

ได้มีการจัดพิธีเวียนเทียนสมโพธิน้ำอภิเษกในวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกเชิญใบพลูเจ็ดใบ
ถวายประธานสงฆ์เจิมใบพลู
จากนั้นพระเถราจารย์ดับเทียนชัย
พระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์

ผู้ว่าราชการจังหวัดตักน้ำอภิเษกจากขันน้ำสาครใส่คนโท

ข้าราชการร่วมเวียนเทียนสามรอบเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ที่จังหวัดหนองคายจัดพิธีเวียนเทียนสมโพธิน้ำอภิเษกในพระอุโบสถ
วัดโพชัยพระอารามหลวงในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีอย่างสมพระเกียรติครับ
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มีการจัดพิธีสมโภชน้ำอภิเษกที่พระอุโบสถวัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวงในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ผู้ว่าราชการจังหวัดตักน้ำอภิเษกจากขันน้ำสาครใส่คนโทตามจำนวนก่อนปิดฝา
มีพิธีเวียนเทียนสมโภชในช่วงเที่ยง ก่อนอัญเชิญคนโทน้ำอภิเษกเก็บไว้ที่ศาลากลางจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษประกอบพิธีในวิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวงอำเภอเมือง
มีหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า และประชาชนเข้าร่วมในพิธีอย่างคับคั่ง เช่นเดียวกันกับจังหวัดอื่นๆค่ะ
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีนะครับได้มีการจัดพิธีเวียนเทียนน้ำอภิเษกในพระวิหารหลวง วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองราชบุรี
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานตักน้ำจากขันน้ำสาครใส่คนโททำพิธีเวียนเทียนสมโพธิ
ก่อนที่ในวันนี้จะมีพิธีอันเชิญคนโทน้ำอภิเษกไปจังหวัดนครปฐม
เพื่อไปรวมกันกับจังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีและเดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนราธิวาสก็จัดพิธีที่พระอุโบสถวัดประชุมชลทานอำเภอสุไหงปาดี
มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประชาชนและจิตอาสาร่วมพิธีเวียนเทียนสมโพธิน้ำอภิเษก
เมื่อเสร็จพิธีอันเชิญคนโทน้ำอภิเษกมายังสารกลางจังหวัด
และนำขึ้นขบวนรถอัญเชิญไปยังมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต่อไปครับ